ข่าวต่อไปนี้หลวงตาท่านเดือดร้อนครับบอกว่านักข่าวเอ้ยช่วยหลวงตาหน่อย
คืออย่างนี้บอกว่านักข่าวช่วยตามอดีตรองเจ้าอาวาสหน่อย
เขายืมเงินหลวงตาไป แปดพัน บาท แปดพัน บาทนะครับ ค่ะ
พอไปทวงคืนเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่มีคืนหรอกเอาแอร์ไปใช้ก่อน
หลวงตาท่านก็จะให้ช่างมาติดแอร์นะ แอร์มันพังครับคุณผู้ชมฮะ
ใช้ก็ไม่ได้ นะครับเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวได้รับร้องเรียนจากหลวงตาชุบทับขันท่านอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะครับ
เป็นพระลูกวัดนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
บอกว่าก่อนหน้านี้นะพินโยไม่ทราบนามสกุลหรือว่านายน้อย
เป็นถึงอดีตรองเจ้าอาวาสวัดนาจอมเทียนที่ศึกไปแล้วนะยืมไปแปดพัน
บอกว่าจะไปใช้จ่ายส่วนตัวแล้วจะคืนให้ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ครับ
แต่ถึงเวลาเนี่ยไม่คืนทวงเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที
ล่าสุดนายน้อยครับเอาแอร์มาทำทีมาหลอกขายหลวงตาชุบนะครับ
แล้วก็บอกว่าเหมือนเหมือนเอาแอร์มาขัดดอกคุณผู้ชมบอกยังไม่มีตังค์ใช้อะนะ
เอาแอร์ไปใช้ก่อนก็แล้วกันหลวงตาท่านก็รับไว้นะครับ
แต่พอเรียกช่างแอร์มาติดตั้งคุณผู้ชมครับแอร์มันพังแล้วอะ
ใช้ก็ไม่ได้ครับหลวงตาก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพนาจอมเทียนนะครับ
เพื่อให้ติดตามนายน้อยเนี่ยเอาเงินที่ยืมไปมาคืนหลวงตาหน่อยครับ
แล้วแอร์ใช้ไม่ได้ น้ำตาซองไปเจ็ดแปดพันฝาด้วย ครับ แล้วนี่พอทวงเงินเข้า มันบอกนัดยี่แปดจะมาให้ มากราบตรงเนี้ยงั้นแล้วว่าเออมึงผ่อนเดี๋ยวหมดว่าเงินแปดพัน
แค่นั้น ก็หายเงียบไปเลย มันหลอกโดยตรงอะ เขาบอกเขาจะเอาเงินมาคืนไหมครับ เขาบอกยี่แปดที่แล้วจะมาคืนยี่แปด วันที่ยี่แปดที่แล้วอะ
มันตั้งแต่สามสิบปีแล้วเนี่ยไม่มาเลย
ด้านนายอุดมสุวรรณคณะท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตะบนนาจอมเทียนเล่าบอกว่า
โอ้โหน้องนักข่าวเอ้ยอดีตรองเจ้าอาวาสที่ศึกไปก่อนหน้านี้นะ
ท่านเนี่ยตอนนั้นมีเรื่องผัวพันกับศรีกา
พอรู้ข่าวว่าหลวงตาชุบโดนโกงเงินแล้วก็ช่วยประสานตำรวจฝ่ายปกครอง
ให้มาช่วยติดตามตัวอดีตรองเจ้าอาวาสเนี่ยให้เอาเงินมาคืนหลวงตาให้ได้โดยเร็วนะฮะ
โอ้เห็นใจท่านนะครับเงินตั้งแปดพันบาท